ตานีก่อนค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูเลย
ข่าวนี้ต้องเงยหน้าดูหน้าจอ

คือจอมปลวกขนาดใหญ่คุณ

แล้วนี่คือเขาห่อหุ้มต่อไม้มานานเป็นสิบปีเลยนะจอมปลวกนี้
อยู่ริมถนนสาย สี่หนึ่งแปด ยะลาปัตตานี
ที่พื้นที่บ้านไร่ที่อำเภอแม่ลาน

ไม่ต้องบอกก็รู้โอ้โหดูสิ

ชาวบ้านเอ่ยนักเสี่ยงโชคเอ่ย

เอาดอกไม้จุดทูบเทียนถวายเนี่ย
ก็คือบางคนเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามาขอที่นี่
แล้วถูกรางวัลถูกได้โชคได้ลาบ
ก็เลยมาปลูกเป็นเพลิงพักสร้างหลังคากันฝนกันแดด

แล้วยิ่งใกล้วันออกสลากอันนี้คือเป็นบรรยากาศเมื่อวานที่เราไป

ชาวบ้านในพื้นที่ไม่ใช่แค่ที่ปัตตานี
ยะลาก็มานะคะมากันแบบไม่ขาดสายเลย
แล้วบางคนเขาก็บอกมาว่าเนี่ยเห็นเลขแบบชัดเลย

ใจเย็นสิคุณคือของแบบนี้มันต้องดูเองไง
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมนั่งดูอยู่หน้าจอเมื่อกี้
ตอนที่ช่างภาพเขาซูมไปที่แบบจอมปลวกตรงขาวนั่น
คุณผู้ชมจะเห็นเลขอะไรบ้างหรือเปล่า

เขาเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้โชคกับคนคนนั้นคนเดียว

แต่ดิฉันพอมาวันนี้ปุ๊บดิฉันดูสคริปต์ข่าวนี้แล้วโทรหานักข่าวก่อนเลย

เอาช่องทางไหนดีล่ะคุณผู้ชม

เห็นไหมเอาเป็นเสียงอึมได้ไหมอึม
ไม่บอกเป็นตัวเลขเลย

แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เดี๋ยวดิฉันขอใช้ช่องทาง
เดี๋ยวดิฉันเข้าไปบอกในเพจของดิฉันนะ

คือเป็นการรวบรวมจากข่าวแล้วกันนะคะ

ไปเลยค่ะไม่ไปไม่ได้เลยนะคะ

ถ้าไม่ไปคือผิดที่สุดเลยนะคะ
จุดนี้คือวังนาคินคำชโนธ

ธานีต้องบอกต้องย้ำกันเลยนะคะ
คือช่วงค่ำเมื่อวานนี้เขามีพิธีใหญ่ค่ะ

พระประธานนาคปรกเป็นศิลปะสมัยสุโขทัยนะคะ
มาพร้อมกับองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
นำมาประดิษฐานบนแท่นที่ลานพิธีบวงสวง
โดยมีคนเข้าร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ
มีญาติโยมมาเข้าร่วมพิธีแล้วก็มาส่องหาเลขเด็ด
คือพิธีเมื่อคืนนี้จุดที่เขาจะมาส่องหาเลขเด็ดคือนี่ค่ะ
อ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่
บางคนเขาก็พูดไป ตัวเลขเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน

ดีมากเลยค่ะขอบคุณทีมงานมากเลยค่ะ

ก็จะเห็นเป็นตามเป็นสีเหลืองเป็นโยงเป็นแบบนี้ค่ะ

เดี๋ยวก่อนเลขไทยกับเลขอาราบิกอะมันเขียนคล้ายๆกันเหรอแค่แบบ

คุณผู้ชมดูแล้วก็ตัดสินใจเอาเองว่าจะใช้ใช้เป็นเลขอาราบิกหรือเลขไทย
ก็ดูกันไปนะคะมีสองตัวด้วยกันวนไปวนมานี่แหละนะคะ
นอกจากนี้ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่มีคนรำ
ก็คือธิดานาคีคุณริต้าดิษยะโสธรสินนะคะ
เขามาร่วมรำในพิธีช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะคะ
นี่เป็นจุดเดียวเท่านั้นนะที่มีงานนะคะแต่เป็นช่วงกลางคืน
ย้อนไปสักนิดนึงยังอยู่ที่คำชโนธแต่เป็นช่วงสายสาย

กลางวันบ้างนี่ก็มีพิธีเหมือนกันนะคะ
แต่เป็นคณะของแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่อยู่ที่หน้าเกาะคำชโนธนั่นแหละ
เขาเอาเครื่องไหว้เอาลอตเตอรี่
ซึ่งเป็นตัวเลขที่ตัวเองชื่นชอบมาบวงสวงมาขอพร
นอกจากขายเองแล้วเนี่ยเขาก็ยังหวังโชคลาภด้วยนะ
เขาบอกว่าจุดนี้มีการทำพิธีเสร็จแล้ว
เขาก็จะลักษณะเหมือนภาพเมื่อสักครู่เลย
จะมีการส่องหาเลขเด็ดจากขันนมล
ปรากฏว่าปลาดุกว่า
น้ำตาเทียนช่วงกลางวันขันเล็กนิดนึงนะ

อยากเอาคำว่าใช้วิจารณญาณลงแต่ว่าไม่ได้

เลขที่ลอยอยู่ในขันเนี่ยตามภาษาเขาเรียกว่าเลขเบิ้ล
เขาบอกว่ามันเด่นมันชัดมากเนี่ยนะคะ
จะเห็นเป็นตัวเลขมีอยู่

ไม่พูดไม่พูดดีกว่า สุภาษาลา

ไม่ได้ก็ไม่ได้อีกนะ
เอาเป็นว่ามันไปตรงกับเลขท้ายสองตัวของลอตเตอรี่ที่แม่ค้าเขาเอามาร่วมพิธี
คุณผู้ชมดูดูเอานี่โอ้ ทีมงานก็น่ารักอีกแล้วโอ๊ย
เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอคุณผู้ชม ประมาณนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
นี่ค่ะคือตัวเลขตัวนี้ที่แม่ค้าเขาเอาไปใส่พานเมื่อสักครู่แล้วก็บวงสวงไงคะ
และที่มันปรากฏในขันน้ำมนต์มันตรงกัน
เขาบอกว่ามันตรงกันเลยเขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บอันนี้แหละ
ได้โชคแน่นอนแม่ค้าบอกอย่างนี้เลยนะคะ
และหลังจากพิธีบวงสวง เมื่อสักครู่นี้เห็นแวบๆแล้ว
มาอีกแล้วนะคะนาคน้อยค่ะทำงานเป็นรายปัก
คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะคะสำหรับนาคน้อยนะคะ
แล้วก็มาแล้วมาตามนัดเมื่อคืนเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
ชาวบ้านเขาถามเลขเด็ดกับนาคน้อย
เมื่อวานนี้นาคน้อย ไม่บอก ไม่ได้ ส่าย หัว
ใส่หัวแล้วก็บอกว่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน

ไม่ไม่นางน้อยบอกไม่สนับสนุนเลย
แต่นางน้อยบอกว่าทนเสียงรบร้าวไม่ไหว
ไม่ได้ใบ้นะแต่พูดถึงความฝันของตัวเองเมื่อคืนที่ผ่านมา
เป็นความฝันเป็นความฝัน เออนี่คือความฝัน นี่คือความฝันของเขา ไม่สนับสนุน เขาเขียนให้แบบเนี้ย ไม่สนับสนุน เดี๋ยวก่อนนี้ฉันจะตาเหล่อยู่แล้วนะคุณผู้ชม อันนี้คือความฝันของนาคน้อยเหรอ นี่ความฝัน

ฝันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรดีอะ เป็นซีรีส์เนาะน่าจะ ยาวมากเหมือนกันอ่านี่คือเรื่องราว ที่รวบรวมมาจากที่ใต้แล้วก็ที่คำชะโนดยังมี ต่อนะเราไม่หยุดนะ ไม่รู้อะเออ ใช่ค่ะยังมีอะไปต่อกันเลยเดี๋ยวให้ดูภาพกันก่อนละกันคุณผู้ชม
ยังอยู่ที่อุดรธานีนี่แหละนะคะ
เป็นภาพที่เจ้าของเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
จนก็คนเขาก็ไปโพสต์นะบอกว่ามี
นี่เป็นลูกหมูแรกเกิด
คือออกมามีสองปากสามตา
เกิดช่วง เดี๋ยวสองปากสามตาเหรอ?
ใช่สองปากสามตาไม่ปกติ
เกิดมาวันที่ สามสิบ สิงหาคมก่อนที่จะตายลง
เขาเชื่อว่าเจ้าลูกหมูประหลาดตัวนี้

แล้วก็มีการนำไปแชร์พร้อมกับเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคกันด้วย
ต่อมาทราบว่าเจ้าของก็คือนายสายันป้องปานอายุสี่สิบสี่ปี
แล้วก็นางสาวรัชนีรักษานนท์อายุสามสิบเก้าปี
สองสามีภรรยาชาวตำบลสร้างแป้นอำเภอเพลบอกว่า
ตั้งใจตั้งชื่อเจ้าหมูป่าเพศผู้ตัวนี้นะคะ
ว่าเจ้าสองแล้วก็เตรียมจะนำไปแช่ใส่ตู้เย็นเอาไว้

เขาจะไปดองรักษาร่างเอาไว้นะคะ
ซึ่งตั้งแต่เพาะพันธุ์หมูป่าขายมาห้าปี

ก็เลยเชื่อว่าเจ้าสองตัวเนี้ยจะมาให้โชคแน่แน่ อืม
ด้านนายทวีพรรักษานนท์อายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของ เฟซบุ๊ก
จนก็คนเนี่ยบอกว่าก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่
เลขท้ายเนี่ยนะคะ สี่สามสองอันนี้เป็นเลขท้ายที่เขาไปซื้อมานะ
แล้วก็สามสองหนึ่ง อ่า คือเขาบอกเขาอยากได้
พยายามหาซื้อเนี่ย เนี่ยเขาไปหาเนี่ยเลขนี้มา
สองเลขนี้ไม่ได้ไปขายนะคะจึงไม่ได้ไม่ได้
ไปหาซื้อไม่ได้เพราะว่าไม่มีขายก็เลยไปซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับเจ้าสอง
เป็นเลขอื่นนะเขาก็โอ้โหหลายเลขเลยไม่ว่าจะเป็นนี่แหละ
ที่โชว์เห็นอยู่เนี่ยนะคะก็ไปซื้อมาได้นะคะเป็นเลขเวลา
แล้วก็วันที่เจ้าสองเกิดแล้วก็ตอนตายเนี่ยคือห้าโมงเย็น อืม
นี่แหละ จดทันไหม อ่าขอฟังเสียงหน่อยค่ะ แล้วที่เราโพสต์ลงอ่า
เลขเด็ดสี่สามสอง สี่สามสองหนึ่ง เออ แล้วแล้วแล้ว สี่สามสองหนึ่งครับ ครับ
เป็นยังไงเราได้เสี่ยงไหมได้เสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ไหม ซื้อแล้วครับ
ดูที่ ดูดูแล้วไม่มีขาย ครับ ก็เลย ก็เลยซื้อตัวใหม่มา
เอาห้าหนึ่งสองแทน ห้าหนึ่งสองแล้วก็ ห้าสองเก้า ห้าสองเก้า
เพราะเกิดที่ยี่สิบเก้านะครับ ครับ เกิดวันที่เก้าเนาะ
ก็เลยซื้อมา เขาก็มีที่มาที่ไปนี่นะเขาก็แบบเออเอาเวลาเอาวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้วก็เลือกตัวเลขที่ชอบทีนี้ต่อแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
ไปวัดไผ่แขกบ้างที่สุพรรณค่ะนี่บรรยากาศเห็นไหม
ชาวบ้านเอ่ยนักเสี่ยงโชคเอ่ยมากันคึกคักเลยค่ะ
เป็นพันนะเนี่ยจะไปแก้บนจะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะไปไหว้หลวงพ่อเสด็จประธานพรพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปี
แล้วมีอะไรอีกคะหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเจ้าแม่สบายทิพย์ตะเคียนทองเนี่ย
แต่ว่าพอไปถึงปุ๊บเนี่ยไฮไลท์ที่วัดไผ่แขกเนี่ย
ก็ต้องอยู่ที่เซียมซียักษ์ถูกไหมคุณสุภาษราคุณมรดี
เขาก็ต้องไปพยายามเขย่าเซียมซียักษ์กัน
มีชาวบ้านเขามาจากตลาดสวนแตงมาเขย่าเซียมซียักษ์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
เออคุณพี่ขยับนิดนึงได้ไหมคะ นี่ อะ freeze ไว้ ชัดไหมคะ อ๋อเนี่ยนะ เนี่ยนะ
เห็นไหมคะ เห็นลางๆนะเห็นลางๆลาง เขาบอกว่าเป็นเป็นเลขเป็นเลขอาราบิก
แล้วในสคริปต์ส่วนใหญ่เป็นเลขขี้ที่เขียนมานะ อ๋อดิฉันก็เห็นเลขขี้ละตัวหนึ่ง

ทีนี้มันก็มีสีสันด้วยนะคุณมณฤดี

มีคนถูกสิงวดที่แล้วถูกทั้งสองแสน

แล้วบางคนก็เอามาลัยดาวเรืองพวงใหญ่
เอาพัดลมมามาถวายเพื่อแก้บนด้วย

ถ้าที่ฉันถูกแล้วถ้ามันหายไปมีมีหนึ่งคนแหละที่ฉันสงสัย เพราะมีคนเห็น แน่ โอ้ยไม่ใช่แล้วมั้งคะ
พอยังพอยัง มีอีกไหม

พาไปดูที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธละกัน

นักข่าวของเราก็ไปเฉง้อชะแง้หาเลขเด็ดเหมือนกันว่า

คนก็ไปหาซื้อกันมาเยอะเลย
แล้วที่ขายดีไม่แพ้กันคือ
คนขายเขาบอกนะเลขเด็ดจากเจ้าแม่มะปราง
สิงสถิตอยู่ในเสาตกน้ำมันของสารารอรถโดยสารหน้า
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนานีชัยนาธเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็บอกว่ามาเลยเลขนี้
มันมันหายากเหลือเกินนี่เขาก็ได้กันไป
อีกเลขดังที่แบบฉุดไม่อยู่เลยอะ
คือเลขหวยซองเมืองพลขอนแก่น
เลขชุดนี้ก็ขายเกลี้ยงแผงเหมือนกันนะคะ
เอามาบอกเดี๋ยวใจเย็นนะคุณผู้ชม
ดิฉันก็กำลังพยายามรีบพิมพ์ให้อยู่นะคะ
แล้วเดี๋ยวจะโพสต์ลงในเพจนะยังมีอีกใช่ไหม

ปกติแล้วที่เราดูเมื่อสักครู่ผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ให้โชค
มักจะมาในรูปแบบของรูปปั้นบ้าง
ประหลาดบ้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บ้าง

สิ่งให้โชคมาในรูปแบบของดาราศิลปินค่ะ

คุณแม่สิริพรอำไพพงศ์

งวดนี้งวดนี้แม่นาบอกเลยนะบอกว่า
เดี๋ยวพูดเองเลยเพราะก่อนหน้านี้เพจต่าง
เอารถเอาทะเบียนรถเอาคำพูดเนี่ย
หรือว่าเอารูปถ่ายไปแอบอ้าง
บอกวันนี้ไม่ต้องเดี๋ยวบอกเองเลย
บอกเลขทะเบียนที่น้องสะพ้ายนั่งไปทำบุญที่วัด

ทะเบียนรถ เลขทะเบียนรถไม่เป็นไรเรารายงานข่าว
อ อะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าอะ
ส่วนคือคุณสิริพรบอกว่าตอนนี้กำลังจะออกรถตู้คันใหม่นะ
ยังไม่ได้ออกมาจากโชว์รูมแต่ไปจองทะเบียนมาแล้วนะคะ
เลขทะเบียนที่ชอบที่รักที่ชอบเลย
บอกว่าใครจะลองเอาไปเสี่ยงดูก็ไม่ว่ากัน
รถตู้คือก่อนหน้านี้เขาเป็นรถตู้ป้ายแดง
แล้วคนก็ไปซื้อตามพี่นางแต่ว่าเลขมันยังไม่ออก
ทีนี้พอเปลี่ยนเป็นป้ายขาวงวดที่แล้วเนี่ยเขาไปตามกันแล้วก็ถูก
ทีนี้คนก็เลยวกกลับมาที่ป้ายแดงอีกว่ามันยังไม่ออก

ได้อีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะคุณจ๊ะอาสยาม
คุณจ๊ะไปทำบุญบ่อยเหมือนกันนะล่าสุดไปปล่อยปลาที่วัดมาค่ะ
ทิ้งท้ายบอกมาหลายอย่างแหละหลายชุดหลายหมวดหลายหมู่เนี่ยนะคะ
ทิ้งท้ายบอกว่าไม่ถูกห้ามเกลียดกันนะไปฟังเสียงคุณจ๊ะหน่อย

ก็เป็นราคาที่ไปซื้อปลามาปล่อยนะคะ อีกหนึ่งคนไม่มีไม่ได้เหมือนกันนะ คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย
คือเขาบอกว่าล่าสุดที่ได้มาเป็นตัวเลขจากอุดรธานี

มีงานคอนเสิร์ตที่อุดรพอดีนะ
บอกว่างวดนี้ตัวเองนะส่วนตัวชอบเลขหก
แล้วก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
เอาสิ่งที่ตัวเองซื้อมาแล้วและเป็นเลขที่ตัวเอง
เองชอบเป็นลอตเตอรี่ชุดใหญ่เลยนะคะมาโพสต์ไว้
นอกจากนี้บอกว่าชอบชอบจังเลยเนี่ย
เลขทะเบียนรถตู้ที่นั่งไปคอนเสิร์ต
ค่ะตามนี้นะให้อ่านนะคะตามเมื่อสักครู่นี้นะ

เย็นเมื่อวานนี้นักร้องลูกทุ่งคนดังคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย
ไลฟ์สดพูดถึงเรื่องตัวเลขด้วย
เราไม่พูดให้คุณมนต์สิทธิ์พูดค่ะ
เอาที่เน้นๆคือ เลขหกกับเลขหนึ่งที่เน้น

อืม หก หกอย่างเงี้ยเออหนึ่งหนึ่งหกหกห้าหกหก

วันนี้ที่พี่มนต์สิทธิ์ใบ้ก็มีหนึ่งหก หกห้า หกหก สี่เก้า อืม ใช่ แล้วก็เออ

สนับสนุนรัฐบาลดีที่สุดนะครับ โอ้
แต่ก็เน้นย้ำนะสนับสนุนรัฐบาลที่สุดไหม
ว่าการไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่าเงินส่วนหนึ่ง

ใช่ค่ะก็นี่แหละพี่มนต์สิทธิ์เขาบอกว่าจริง
ผมได้เลขมาจากไหนเคยสัมภาษณ์เขาในรายการ
พี่มนต์สิงห์บอกว่าผมก็นั่งดูข่าว
ผมก็เปิดไทยรัฐทีวีเพราะเลขไหนผมชอบผมก็จะบอกแฟน
วันนั้นมาให้สัมภาษณ์แต่ว่ารู้สึกว่างวดนี้
พี่อ้วนเขาก็เขาไม่ค่อยซื้อลอตเตอรี่บ่อย
แต่เขาซื้อมานี่เขาถูกทุกงวดนะพี่อ้วนอะ
แล้วรอบล่าสุดพี่อ้วนนี่มีโพสต์รูป
ดิฉันเข้าไปดูก็แบบอ๋อเลขวันวาเลนไทยนี่
อะไรอย่างนี้เออคุณผู้ชม
ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
คือหลายคนบอกว่ารอดูอยู่
อยากให้ดูไทยรัฐทีวีนี่อะไรคะเนี่ย
เราไปออกสลากินแบ่งรัฐบาลสัญจร ค่ะ
รอบนี้ไปสัญจรที่ชัยภูมิ แล้วคุณสุภัสราคุณมรดี อืม
ทุกครั้งเวลาที่มีการไปสัญจรต่างจังหวัดมันจะมีเลขสองหมวด
คือหนึ่งหมวดเกี่ยวกับตัวผู้ว่า กับสองหมวดเกี่ยวกับข้อมูลจังหวัด ค่ะ
คุณกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ให้โชคมาในรูปแบบของผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วเหรอคะตอน
นี่ค่ะท่านนี้ค่ะ กราบสวัสดีก่อนค่ะ ท่าน ผู้ว่านรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกราบงามๆ แล้วอะไรรู้ไหมไปหาข้อมูลผู้ว่ามา
อันนี้ดิฉันบอกได้หมดเลยเพราะเป็นข้อมูลผู้ว่าคุณผู้ชมดิฉันจะบอกช้า
ผู้ว่าเนี้ยเอ่อเป็นผู้ว่าลำดับที่หกสิบหก แล้วท่านผู้ว่านรงค์เนี่ยค่ะ ค่ะ
เกิดวันที่สิบสามกุมภา ปีสองพันห้าร้อยหก ค่ะ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าอายุ ห้าสิบหก ปีแล้วนะคะ เออเดี๋ยวให้ โอ้โห ลงท้ายเลขเดียวกันหมดเลยนะ
ใช่นี่ต่อไปนี้เดี๋ยวจะให้เลขที่จวนผู้ว่าก่อน
เลขที่จวนผู้ว่าอยู่บ้านเลขที่ สามศูนย์สี่ ที่ถนนบูรพาอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ส่วนนี้ค่ะคุณมรดีคะสามคันนี้เป็นรถของผู้ว่าหมดเลย
รถประจำตำแหน่ง ค่ะสามคันนี้นะเป็นคันแรกเนี่ย
ตามภาพเลยค่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดชัยภูมิ คันกลางเนี่ยนะคะ
สี่เก้าศูนย์สาม กรุงเทพ นะคะ แล้วก็รถกระบะอีกคันนึงค่ะ ค่ะ
ซ้ายสุดเนี่ยนะคะอ่าขออภัยขวาสุดนะคะอ่า
คันขวาเนี่ยออกไปแล้ว สามคัน นี่อันนี้คือหมวดผู้ว่านะ
คุณผู้ชม มีมีไงหมวดจังหวัดไงข้อมูลเกี่ยวกับ มีหมวดอย่างอื่นอีกเหรอคะ
ชัยภูมิค่ะบอกหน่อยค่ะ จังหวัดชัยภูมิเนี่ยเขามีทั้งหมด สิบหก อำเภอ
หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตำบล หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด หมู่บ้าน เอ๊ะ
แล้วก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับสามของภาคอีสาน
แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบพื้นที่แล้วเนี่ยชัยภูมิเนี่ย
มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับเจ็ดของประเทศ แล้วเวลาจะโทรหาชัยภูมิ
รหัสจังหวัดศูนย์สี่สี่ ใช่ มาถึงรหัสจังหวัดเลยนะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เรารายงานข่าวหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หมดใจแล้วให้หมดหน้าตักไปหมดแล้ว นะคะ เออ คือที่ หมดแล้วค่ะ ที่นั่งฟังมานี่คือ ศูนย์ถึงเก้าแล้วอะคุณ
มีหมดแล้วแต่ว่าใครที่แบบว่ารออยู่แบบในเพจเนี่ยคือมันไม่มีช่องทางไลฟ์จริงๆค่ะ
อ่าเบรกไหม เบรกต่อไปเป็น เบรกดีกว่า ตอนนี้ตาลายแล้ว ตอนนี้ตาลาย เดี๋ยวช่วง